ดูเรื่องเศร้าของเจ้าพยูนมาเรียมกันหน่อยนะครับ

แต่ว่าสาเหตุหลังนั้นไปพบเรื่องของพลาสติกในลำไส้เยอะมากเลย

เรียมกินเข้าไปแล้วก็ไปขวางลำไส้

เจ้าพยูนน้อยมามเรียมวัยเพียงหกเดือน
ไปเกยตื้นอยู่ที่บริเวณแหล่งย่า
ทะเลคุ้งอ่าวทึงปอดะอยู่ที่กระบี่
ตั้งแต่ ยี่สิบเก้า เมษายนนะก็
เป็นข่าวทำให้หลายคนสนใจเรื่องของพยูนมาเรียมขึ้นมา
เนื่องจากว่ามันพัดหลงจากแม่จากฝูง
ทำให้ต้องเอาตัวไปอนุบาลป้อนนม

ซึ่งระหว่างนั้นเนี่ยมาเรียมก็กลายเป็นขวัญใจของชาวโซเชียลแหละ

ไปอ้อนเจ้าหน้าที่อะไรทำหน้าเหมือนเด็กน้อยนะฮะ

แล้วก็มีการอัปเดตของมาเรียนเป็นระยะด้วยเรื่องของอากาศ
ล่าสุดมาเรียมสิ้นใจแล้วนะครับ

โดยทางด้านของนายชัยพฤกษวีระวงศ
เป็นหัวหน้าเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหมู่เกาะลิบง
ตรังก็บอกว่าตอนสักห้าทุ่มของเมื่อวาน มาเรียมเนี่ยมีอาการช็อก
สัตวแพทย์เองก็เข้าไปช่วยเหลือในการปั๊มหัวใจอยู่นานสักครึ่งชั่วโมง
แต่ก็ไม่สามารถจะยื้อเอาไว้ได้นะไปฟังเสียงของคุณชัยพฤกษ์กันหน่อยครับ
เขาก็มีลักษณะคือเหมือนกับ อิดโรยจากภาวะป่วยนะครับ แล้วก็ การช่วยเหลือตัวเองได้

แล้วก็ไม่ได้ไม่กินอาหารมาเป็นเวลาประมาณตั้งเกือบสิบวันแล้วครับ
พอเวลาประมาณสัก ห้าทุ่มนะครับ น้องก็เกิดอาการภาวะช็อก ช็อกแล้วก็ ทางแพทย์

ส่วนเรื่องของการชนสูตรหาสาเหตุการตายคุณผู้ชมดูภาพประกอบตามไปด้วยนะครับ
เป็นการไปพบการติดเชื้อในกระแสเลือดระบบหายใจทางเดินอาหารต่าง
แล้วก็มีการปอดเป็นหนองด้วยนะฮะแล้วก็เนี่ยครับมีรอยช้ำตามกล้ามเนื้อ
ผนังช่องท้องต่างก็คาดว่าน่าจะมีเกิดจากแรงกระแทกกับของแข็ง
เช่นถูกพยูนตัวใหญ่พุ่งชนหรือว่าไปชนหินขณะที่ไปเกยตื้นนะครับ
แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดที่มันสำคัญกว่านั้นก็คือไปพบถุงพลาสติกอุดแน่นในลำไส้

เนี่ยมันสะท้อนว่าอะไรทะเลขยะมันเยอะใช่ไหมคนทิ้งขยะเยอะมากขึ้นหรือเปล่า
ทำให้สัตว์ทะเลต้องตายเพราะน้ำมือของมนุษย์แบบนี้นะฮะ
สุดท้ายเนี่ยไอ้พลาสติกเนี่ยมันไปอุดอยู่ใน ลำไส้ นะฮะ
แล้วก็อักเสบขึ้นมาทำให้มีแก๊สสะสมอยู่ใน ทางเดินอาหาร
แล้วก็มีการติดเชื้อในกระแสเลือดสุดท้ายก็เป็นหนองนะฮะ
ช่วงแรกของการรักษาสามารถลดการติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจได้ลงบางส่วน
แต่ว่าในทางเดินอาหารมันมีขยะเยอะมากนะฮะไม่สามารถรักษาได้
ลุกลามไปจนทำให้มันช็อกแล้วมันก็ตายในที่สุดนะครับ
ขณะที่โลกโซเชียลเองก็มีการร่วมไว้อะไรให้กับน้องมาเรียมด้วย
บอกว่านี่คือนางฟ้าทะเลตรังเป็นนางฟ้าด้วยนะนี่ลิฟต์นะฮะ
เป็นภาพแรกที่เจอนะฮะพยูนน้อยมาเรียมนะฮะ
ก็ขึ้นมาเป็นแฮสแท็กอันดับที่หนึ่งมีคนทวิตข้อความไปกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พัน ทวิตทีเดียว
พร้อมกับร่วมเรียกร้องให้คนไทยนั้นลดการทิ้งขยะในทะเล
ขอให้มาเรียมเป็นเหยื่อขยะตัวสุดท้าย
อย่างคนดังก็อย่างคุณโตโน่เองก็โพสต์เหมือนกันว่า
อย่าให้เรื่องของมาเรียมเป็นนิทาน
เพราะมันเป็นเรื่องของจิตสำนึกของคนในการทิ้งขยะลงไปในทะเล
ทำให้สัตว์ทะเลตายแบบนี้นะฮะ
โดยหลังจากนี้ทางกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง
จะมีการนำร่างของมาเรียมไปสตาร์ฟ
เพื่อเอาเป็นประโยชน์ในการศึกษาเรียนรู้และอนุรักษ์กันต่อไป
รวมทั้งให้มาเรียมนั้นเป็นสัญลักษณ์ในโครงการต่าง
เกี่ยวข้องกับการดูแลทรัพยากรทางทะเลด้วย
ค่ะ ค่ะก่อนหน้านี้ก็มีการอนุรักษ์นะคะ นะครับ
แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่ายังมีการ ทิ้งอยู่ เนี่ย ค่ะ
เป็นต้นแบบนะคะที่ทำให้มนุษย์เราหันมาดูตัวเอง

ไปแล้วปุ๊บอย่าไปทิ้งเห็นแล้วก็เก็บขึ้นมาด้วยอะไรแบบนี้
ครับ ใช่ครับ เก็บให้เขาด้วย นะคะช่วยกันนะคะ